ต้องบอกว่าตอนนี้มีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ

แล้วบางดวงเนี่ยค่ะก็เป็นดาวที่แบบว่าเกิดจากแบบว่าใต้ต้น
ใช่นะคะเพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นตามรอยคุณพ่อคุณแม่มาโลดแล่นในวงการบันเทิง
คำที่ก่อนหน้านี้บอกว่าใช้เส้นใช้สายเนี่ยไม่มีเลย
นะคะคือลบคำคอรหาตรงนี้ได้หมดจดจริงค่ะ

พระเอกสุดฮอตคนนี้นะคะน้องนายนพัฒน์ค่ะ
สำหรับหนุ่มนายนพัฒน์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่หมูพิมพากาค่ะ
ที่ต้องบอกว่าได้สายเลือดทางการแสดงจากคุณแม่มาเต็มค่ะ
เห็นได้จากผลงานการแสดงของหนุ่มนายเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งละครทั้งหนังเนี่ยเจ้าตัวตีบทแตกกระจุยกระจายหมดเลยค่ะ
งานก็ดีละครก็ปังเรตติ้งพุ่งกระฉูดค่ะ
งานหนังก็ขึ้นแท่นเป็นพระเอกร้อยล้าน เรื่องนี้เนาะกู รักมึง

เรียกว่าเป็นพระเอกที่คุณภาพขับจอมากจริงๆค่ะครับ มันคือความสัมพั
และด้วยความสามารถคับจอค่ะ
ทำให้เจ้าตัวนะคะมีผลงานออกมาให้แฟนได้ชื่นชมมากมายตลอดเวลาค่ะ
จนสามารถมีเงินเก็บทำความฝันตัวเองได้สำเร็จค่ะ
นั่นก็คือการสร้างบ้านหลังใหญ่หลังงาม
ดิฉันติดตามในยูทูปของเขาอยู่โอ้โหบ้านใหญ่จริงค่ะ
คือเป็นบ้านที่อยากจะให้อยู่กับคุณแม่คุณแม่หมูนี่แหละค่ะ
คือทำสำเร็จแล้วนะคะจนเป็นที่ชื่นชมของใครหลายคนนะคะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นลูกที่สุดยอดของความกระตันยูมากเลยล่ะค่ะ
นี่เราตามบ้านเขาตั้งแต่เขาเริ่มซื้อที่ดินขุดเสาเอกอะไรทุกอย่าง

คุณผู้ชมเช่นเดียวกับลูกชายสุดที่รักรักที่สุดนะ
ของคุณพ่อบีธีรพงศ์แล้วก็คุณแม่ฮันนี่พัดศรค่ะ
นับวันมีแต่พัฒนาดีขึ้นดีขึ้น
หาได้เลยที่แบบบางคนก็บอกว่าก็เป็นลูกดาราไง
ไม่ใช่คุณผู้ชมนะไม่ได้ใช้ชื่อเสียงพ่อแม่เป็นใบเบิกทางเข้าวงการหรอก
เพราะว่าอินดี้เนี่ยเริ่มจากบทบาทพระรองนะก่อนจะมาเป็นพระเอกสุดฮอต
ตัวร้ายที่หลายคนบอกว่าเกลียดไม่ลง
เพราะว่าหล่อเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็คุณแม่ฮันนี่อย่างแน่นอนเพราะว่าอินดี้เนี่ยตีบทแตกกระจุยจริงคุณผู้ชม
และด้วยความสามารถคับจอทางการแสดงของอินดี้
ไม่ว่าจะเล่นบทบาทอะไรก็ตีแตกหมด
ประกอบกับหน้าตาที่แบบว่าหล่อ
ทำเอาเตะตาผู้จัดละครสาวคนเก่งพี่ธัญญาธัญเรศค่ะ
ก็เลยดึงเจ้าตัวมาอินดี้ว่างไหมจ๊ะเป็นพระเอกให้พี่หน่อยนี่นะฮะ
มารับบทเป็นนุ่มเกษตรตำบลสุดหล่อในละครเรื่องดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งค่ะ
ชันฝีมือกับนักร้องนักแสดงสาวน้องฮายชุติมา
ออกอากาศช่องไทยรัฐทีวีเรานี่แหละคุณผู้ชมนะทุกวันเสาร์หกโมงเย็นหาทุกตอนอะ
แล้วก็บอกเลยว่าเพิ่งออกอากาศไปเพียงแค่สองตอนเองนะ
ตอนนี้เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนละครอย่างมากเลยล่ะค่ะฝากไว้ด้วยนะ
ติดตามด้วยนะคะแล้วอีกหนึ่งหนึ่งหนุ่มทายาทคนบันเทิงที่มาแรง
ฝากผลงานทางจอแก้วมาหลายเรื่องคุณผู้ชมทุกเรื่องได้รับกระแสตอบรับ
นะที่ดีจากแฟนคลับมากเลยสำหรับกองทัพพีค
ลูกชายสุดเลิฟของคุณพ่อปราบยุทธพิชัยค่ะ
โดยเฉพาะบทบาทของคิวเด็กฝึกตัวทนายในละครให้รักพิพากษา
โอ้โหกับเบลล่า จริงฉันติดงอมแงมเลยอะ
เออนะคะประกบคู่กันนี่เลยเบลล่านะคะรานีที่เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนละครอย่างมากเลยนะ
มีอยู่พักหนึ่งที่เป็นกระแสว่าไปทำบุญด้วยกัน

หนุ่มกองทัพค่ะไม่ได้มีแค่ความสามารถทางการแสดงที่คับจอนะ
แต่ยังมีความสามารถทางด้านร้องแล้วก็การเต้นด้วย
เจ้าตัวค่ะยังเป็นเด็กไทยแล้วก็เด็กเอเชียตะวันออกเชียงใต้คนแรกเลยนะ
คุณพลังโหวตแฟนคลับเขาไม่ได้มีแค่คนไทยนะจ๊ะ
คนจงคนจีนพี่น้องชาวลงชาวลาวก็บวชให้เขาหมด
เอเชียเลยดังมาก
ซึ่งทุกผลงานของหนุ่มกองทัพนะจะไปได้ไม่สวยเลย
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนและเสียงเชียร์จากคุณพ่อปราบ
ที่คอยไปส่งเสียงแรงเชียร์ให้กำลังใจลูกชายบนเวที

เป็นไวรัลในอินเตอร์เน็ตเนาะคุณ
พ่อปราบเนี่ยเดินถือป้ายเขียนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
มีภาษาเกาหลีด้วยบอกว่าให้เชียร์ให้เชียร์ลูกชายหน่อย

แล้วน้องปังมากตอนนี้มีละครสองสามเรื่อง
โอ้โหจับตาดูให้ดีเลย